ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้น
พัทธลุงนะครับมีคนร้ายยิงสองพี่น้องจนเสียชีวิต ค่ะ

เราก็ตามข่าวเรื่องนี้มาสองสามวันแล้วนะครับ
ตอนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งในพื้น

น้องชายตรงไปที่บ่อนพี่ชายตามมาห่างผู้เสียชีวิตทั้งคู่เขาเป็นพี่น้องกัน
รถของคนร้ายก็ชะลอแล้วถอยหลังกลับมายิงนายนัฐกิจจนเสียชีวิตข้างรถเก๋ง
แล้วก็ยิงนายทวีจนบาดเจ็บสาหัสจนต้องวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะข้างทาง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
กลายเป็นเสียชีวิตทั้งคู่ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ารถของคนร้ายวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุหลายรอบแล้วค่ะ
เหมือนกับรอเป้าหมายอยู่เป็นชั่วโมง
คนเห็นเหตุการณ์ตำรวจบอกว่าตอนนี้ปมขัดแย้งตั้งเอาไว้สองเรื่องหลักนะคะ
เป็นปมขัดแย้งบ่อนพนันไก่ชนหรือเรื่องชู้สาว
ภายในสัปดาห์นี้ออกหมายจับคนร้ายได้แน่ค่ะ ครับ